คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะมาแล้วประจำที่เรียบร้อยค่ะ
ไปพร้อมๆกันนี่ตอนนี้เมื่อกี้เริ่มต้นน่ะกะจะถอนหายใจ
มาก่อนเลยนะคะทำไมปีนี้เป็นปีที่เราต้องสู้กับภัยพิบัติ
เรื่องของภัยธรรมชาติเยอะๆเนาะพายุแต่ละลูกแต่ละลูก
นะคะลุ้นกันไปแล้วก็รับมือกันไปเอาใจช่วยและส่งกำลัง
ใจให้กันและกันนะคะเขาบอกว่าหลังจากโนรูผ่านไปยังมี
พายุอีกประมาณลูกถึงสองลูกที่จะเข้ามาจนกว่าจะหมด
ฤดูฝนรับมือกันไปเรื่อยนะคะนะเอาใจช่วยกันอย่าง
ม่ำเสมอค่ะไม่ว่าเจอโจทย์ยากแค่ไหนเราจะต้องผ่าน
เรื่องยากๆนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องของ
สภาวะจิตใจมาทางนี้เลย เจอกันใน How to รักค่ะกับ
ดีเจพี่อ้อยแบบนี้แหละทุกอาทิตย์เลยทุกช่องทางของไทย
รัฐออนไลน์นะคะไม่ว่าจะฟังกันอยู่ที่ไหนก็ตามทีขอบคุณ
มากกับทุกกำลังใจและขอบคุณความไว้วางใจที่ทยอย
ส่งคำถามมาให้อยู่เรื่อยๆนะคะแล้วมาดูคำถามของ
วันนี้กัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะอยากจะชวนหลายๆคน
นะคะคำว่ามีแฟนเด็กมีแฟนเด็กคือไม่ได้แปลว่าแฟน
เด็กทุกคนจะต้องมีลักษณะเดียวกันหมดแต่การมีแฟนเด็ก
ในบางครั้งที่เรามีอายุที่ห่างกันมากๆมีแกปที่ห่าง
กันมากๆบางทีเป้าหมายในชีวิตของเราก็ต่างกันนะแต่ละ
เจนมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันก็ต้องดูว่ารักกัน
มากพอจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าลองมาดูคำถามวันนี้กัน
นะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชื่อแววค่ะแววมีเรื่องอึดอัด
ใจอยากหาทางระบายและหวังว่าพี่อ้อยจะช่วยลดความอึด
อัดใจให้แววได้อะลองดูลองดู แววเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่ง
อายุอ่อนกว่าแววเก้าปีแววทำงานแล้วแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย
เรียนปีสองในปีแรกค่ะรักเราหวานชื่นมากแววย้ายมาอยู่หอ
กับเขาด้วยความที่เรามีรายได้แววก็เลยออกค่าห้องค่าน้ำ
ค่าไฟให้เขาช่วงแรกแรกอะไรมันก็ดีนะพี่เนอะ
แต่พอผ่านไปเขาเริ่มอยู่ไม่ติดห้อง

ด้วยความที่แววทำงานแล้วตกเย็นเราก็อยากกลับห้องมาเจอเขา
แต่เขากลับออกไปหาเพื่อนทุกคืน
แววเองเริ่มบ่นเขาเองก็เริ่มหงุดหงิด
หาว่าแววงี่เง่าเขาบอกว่าเขาก็มีสังคม
มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่ต้องออกไปสังสรรค์
กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราทะเลาะกันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขาก็จะบอกว่า
แววทำให้เขาอึดอัดอย่ามาเป็นแม่คนที่สองได้ไหม
พอโดนพูดแบบนี้บ่อยแววก็เลยพลั้งปากไปว่า
ถ้าอึดอัดนักเราลองลดสถานะกันไหมมาเป็นแค่คนคุยคุย
มาเป็นพี่เป็นน้องคนสนิทกันเหมือนก่อนที่เราจะคบกัน
เขาก็ไม่ตอบรับและก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
แต่เขาบอกว่าตามใจแววแล้วกันแต่เขาไม่อยากเสียแววไปนะ
เพราะว่าแววเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยคบมา
ตอนนั้นเนี่ยแววก็อารมณ์ร้อนค่ะแววก็เลยยืนกรานที่จะลดสถานะดูก่อน
เผื่อว่าอะไรต่อมีอะไรมันจะดีขึ้นแล้วเราค่อยกลับมาคบกันใหม่
หลังจากที่ลดสถานะแววตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่บ้าน
แต่เราก็ยังติดต่อถามสารทุกข์สุขดิบกันเหมือนเคย
ไปไหนมาไหนด้วยกันกินข้าวดูหนังด้วยกันเหมือนเดิม
บางครั้งเขาบ่นคิดถึงอยากนอนกอดเราก็ไปหอเขานะคะ
แววกับเขาอยู่ในสถานะแบบนี้มาเกือบสองปีหวงกันได้ห่วงกันได้
หึงกันได้ แต่เราทั้งคู่สามารถไปลองคุยกับคนอื่นได้
ประหลาดไหมล่ะคะ ตอนนั้นแววคิดแค่ว่าต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง
และมีพื้นที่ของเราก็อยู่ด้วยกันต่อไปได้จนวันหนึ่งแววก็เริ่มถามเขาว่า
พร้อมจะกลับมาใช้สถานะแฟนหรือยัง แต่เขากลับบอกว่าก็เป็นแบบนี้ดีแล้ว
ไม่อึดอัดดี อะพี่เห็นด้วยค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เราดันไปเปิดทางให้เขาแสดงออกซึ่งความไม่ต้องรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ไง
ห่วงได้หึงได้นอนด้วยกันได้ด้วยแต่ต่างคนต่างไปคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะ
โถผู้ชายเห็นแก่ตัวคนไหนจะอยากกลับมาเป็นแฟนล่ะคะ
แบบนี้อิสระเสรีไม่ต้องมีความรับผิดชอบใดด้วยซ้ำไป
ไม่นานมานี้ค่ะเหมือนเซนส์ผู้หญิงของเรา
มันบอกว่ามีอะไรผิดปกติทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำตัวผิดปกติเลยนะคะ
ก็เลยลองล็อกอินเฟสเขาเข้าไปทั้งๆที่เขานอนอยู่บนเตียงข้าง
เมื่อเราเข้าไปส่องเฟซเขาเรากลับไปเจอภาพที่เขาถูกแท็กมา
ซึ่งกำลังนอนในห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ยิ่งไล่ดูรูปที่ถูกแท็กมาเขา
ถ่ายรูปกับผู้หญิงคนนั้นเยอะมากมีทั้งภาพไปกินไปดื่มไปเที่ยว
หรือแม้แต่นอนกอดกันและที่สำคัญผู้หญิงคนนั้น
ตัดสินใจเอามือถือปลาใส่หัวเขาเลยค่ะ
เสียดายนะคะพี่ที่หัวเขาไม่แตกโอ้น้องคะใจเย็นๆลูก
เอาภาพให้เขาดูด่าว่าเขาว่าทำไมทำกับแววแบบนี้
ไปกินไปเที่ยวยังรับได้นะแต่ขนาดไปมีอะไรกับเขา
ใช้ชีวิตด้วยกันทำไมไม่ให้เกียรติกันเลย
เขาถามแววกลับว่าแล้วตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
มันทำให้แววตัวชาค่ะพี่เขาบอกแววว่าแววไม่มีสิทธิ์ทำกับเขาแบบนี้
เพราะแววเป็นคนเริ่มต้นลดสถานะเองเขามีสิทธิ์ที่จะมีใครก็ได้
เพราะแววไม่ใช่แฟนเขาพี่อ้อยคะที่เขาพูดมันก็ถูก
แต่การกระทำมันไม่ใช่อย่างน้อยถ้าเขาจะมีแฟนใหม่
ก็ควรบอกเลิกแววให้ชัดเจนไม่ใช่มาทำแบบนี้
มันเห็นแก่ตัวมากคืนนั้นแววตัดสินใจเลิกกับเขาอย่างเป็นทางการ
ขนข้าวขนของออกจากห้องเขาแล้วแววก็บอกให้เขาคืนเงินทั้งหมดให้แววด้วย
เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเขายืมเงินแววไปเที่ยวไปกิน
ด้วยความเสน่หาเอง แววยิ่งโกรธและเกลียดตัวเอง แววเหมือนคนโง่เลยค่ะพี่ที่ถูกเด็กหลอก สุดท้ายเสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน แววไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยค่ะพี่ ทั้งเจ็บทั้งอาย เพราะครอบครัวและเพื่อนๆ เคยเตือนแววแล้ว แต่แววดื้อไม่ฟัง แววก็เลยไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร กลัวคนรอบข้างตอกย้ำ ก็เลยอยากมาระบายให้พี่อ้อยฟัง อยากได้ข้อคิดดีๆจากพี่อ้อย
ความรักที่ผ่านมาและการหาคู่ชีวิตในอนาคต
เพื่อที่จะไม่เจ็บแบบนี้อีกโอ้โหคำถามนี้แหละค่ะน้องแววจ๋า
มันช่างกดดันตอนนี้ตั้งสติดีก่อนนะ
แววกำลังเจ็บปวดกำลังทุรนทุรายและฟูมฟาย
ต้องมายอมรับความจริงข้อหนึ่งกันก่อนค่ะ
ความรักมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะคะ

น้องถามว่าจะทำยังไงจะได้หาคู่ชีวิตในอนาคต

เพราะทุกอย่างมันไม่มีสูตรสำเร็จอะค่ะ

ต้องใช้เวลาดูใจให้นานค่ะจะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจซึ่งอาจใช้เวลานาน
กว่า เวลาน่าจะคัดกรองคนที่ไม่จริงใจออกไปจากชีวิต และเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักครั้งที่ผ่านๆมา
แววจ๋าบางคนนะดูใจกันมาเป็นสิบปีแต่งงานไม่กี่เดือนก็เลิก
ถามว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยดูใจกันยังไงนะถึงไม่รู้ว่าเขามีอีกตั้งหลายมุมที่เราไม่รู้
เพราะในที่สุดแล้วทั้งเขาและเรามันมีความเคลื่อนตัวค่ะทั้งวิธีคิดทัศนคติตักกะการใช้ชีวิต
เพราะฉะนั้นอย่าไปถือว่าเจอกันเมื่อห้าปีที่แล้วห้าปีนี้ก็ต้องเหมือนเดิมสิ
ปีหน้าก็ต้องเหมือนห้าปีที่ผ่านมาสิความรักเคลื่อนตัวทุกวัน
อย่าคาดหวังความเหมือนเดิมในวันที่โลกหมุนไปทุกวันทุกวันทุกวันค่ะ
แฟนคนนี้เนี่ย อายุอ่อนกว่าน้องตั้งเก้าปี ต่อให้รู้นะคะว่าความรักไม่ได้อยู่ที่วัย
ขอแค่ใจตรงกันนะนะแต่นั่นแหละค่ะเป้าหมายของแต่ละวัย มันอาจจะไม่ใช่ภาพเดียวกัน
เขาปีสองมีอะไรให้ต้องลองอีกเยอะในขณะที่ผู้หญิงวัยทำงานอยากได้ผู้นำครอบครัวแล้วล่ะค่ะ
แต่เขายังไม่ได้อยากสร้างครอบครัวกับใคร อีกอย่างพอเรามีมากกว่าเราก็เลยคิดว่า
นี่ล่ะรักแท้คือการให้ ให้มาให้ไป กลายเป็นทำให้อีกฝ่ายเคยตัวค่ะ
ผู้ชายดีๆเขาจะถือมากเลยนะเรื่องการใช้เงินผู้หญิงฟรีๆเพราะเขาก็อยากเท่ในสายตาคนที่เขารัก
อยากมีศักดิ์ศรีที่อยากทำให้เห็นว่าเขาดูแลคนที่เขารักได้นะไม่ใช่รับเงินจากแม่
แล้วเอาไปใช้เอาไปกินไปเฮฮากับเพื่อน เมื่อเธอเคยให้
วันหนึ่งเมื่อเธอไม่ให้คือความผิดของเธอนะ นี่คือตรรกะวิธีคิดของคนเห็นแก่ตัว
ฝ่ายคนให้ ให้ไปเราก็คาดหวังค่ะ ไม่ได้หวังว่าเขาต้องให้กลับคืนด้วยนะ
แค่ขอให้เธอเป็นผู้รับที่น่ารัก ขอความใส่ใจในฐานะคนรักกัน
พอเขาให้ไม่ได้เรายิ่งผิดหวังยิ่งกดดันเขา
คิดว่าเงินน่าจะสามารถซื้อความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์ได้
เอาจริงๆนะคะพอเริ่มใช้เงิน มันก็ยากที่จะดูออกอะค่ะว่า
ที่บอกรักเนี่ยตกลงเพราะเราคือที่รักหรือเป็นแค่ขุมทรัพย์กันแน่
พี่เข้าใจนะที่น้องบอกแฟนว่าขอลดความสัมพันธ์
จริงพี่ว่าน้องไม่ได้อยากเลิกหรอกแค่อยากกดดันให้เขาเห็นความสำคัญของเราบ้าง
แต่สิ่งที่เขาทำก็ดูชิลนะมีเราก็ดีไม่มีก็อยู่ได้
และสุดท้ายก็นอกใจแถมโทษว่าเป็นความผิดของเราไง
ที่ขอลดความสัมพันธ์ถึงทำให้เขานอกใจ

สุดท้ายเขาแค่ไม่รักเรามากพอจะเดินหน้าต่อ
แต่เงินยังสำคัญไงก็เลยเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไป

พอเราจับได้ก็หาเหตุผลมากมายค่ะ
ที่ทำให้การนอกใจของเขาไม่ใช่สิ่งผิด
แล้วว่าหนูโง่ เรื่องความรักไม่มีใครโง่หรือไม่โง่ค่ะ มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้น
อีกอย่างนะพี่อ้อยว่าเงื่อนไขบางเงื่อนไขก็อย่าใจกว้างจนเกินไป
เช่นก็ไม่เป็นไรนะเรามีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม
แต่ต่างคนต่างไปคุยกับคนอื่นได้
แหมน้องกำลังยื่นมีดไปให้เขาแทงเราจริงเลยอะค่ะ
ยื่นอาวุธให้เขามาจ้วงแทงเราอะค่ะ
คนเราไม่รู้เหมือนกันนะพี่อ้อยว่าอย่าซับซ้อน
กับใครอยู่กับคนนั้นไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
อย่ามามีความสัมพันธ์ประเภทอยู่ด้วยกันได้เหมือนคนรัก
แต่ไม่ต้องมีความผูกพันใดไม่ต้องให้สถานะก็ได้
แล้วคิดว่านี่คือความใจกว้างของเรามันก็ไม่ใช่มั้งคะ
บางทีการใจกว้างของเราอาจทำให้รู้สึกว่าอีกฝ่าย
กำลังใช้ความใจกว้างมามักง่ายกับเราก็ได้

ความสัมพันธ์ของคนเราอย่าคิดว่าแหมพี่ยุคนี้สมัยนี้
ยังไงล่ะคะ รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน
ที่สุดแล้วคนที่ผูกพันคือเราอยู่ฝ่ายเดียว

คนที่เจ็บกว่าก็คือคนที่รู้สึกมากกว่า
คนที่ไม่รู้สึกอะไรยังไงเขาก็ไม่เจ็บอะค่ะ
เงินก็ได้ สามารถมีแววให้กอดได้ด้วย
ที่สำคัญมีให้กอดฟรีแบบไม่ต้องบอกใครก็ได้ว่าเป็นแฟน
คิดดูสิว่าคนเห็นแก่ตัวเขามองความสัมพันธ์แบบนี้ยังไง
และยากเหลือเกินค่ะ คนเห็นแก่ตัวที่เคยได้ได้ได้ได้ได้
พอถึงวันหนึ่งบอกว่าไม่ได้นะเธอทำแบบนี้กับฉันทำไม
เธอต้องกลับมารับผิดชอบฉันนะ เขาจะรับผิดชอบเหรอคะ
ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายสปอย
จนทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ไม่มีอะไรผิด
อีกอย่างเรื่องที่น้องเอามาเล่าให้ฟังแถวนี้ไม่ต้องอายค่ะ
เรากำลังเอาประสบการณ์มาแบ่งปันกัน
ไม่ต้องให้ใครที่ฟังกันอยู่เจ็บเหมือนที่น้องแววเจ็บ
อย่าให้ทิ้งไว้แค่น้ำตานะคะความรักครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เราต้องหาบทเรียนด้วยนะความรักครั้งต่อไป
น้องต้องใช้เวลาให้นานกว่านี้ยังไม่ต้องรีบย้ายไปอยู่ด้วยกันไวนักค่ะ
แสดงออกซึ่งความรักด้วยการใช้เงินแต่เพียงอย่างเดียว
ไม่ว่าจะรักใครเผื่อใจไว้รักตัวเองสักครึ่งหนึ่ง
อย่าถึงขั้นเอาแต่ทุ่มเททุ่มเททุ่มเทจนอีกฝ่ายไม่เห็นคุณค่า
การให้ด้วยความเสน่หาถ้าเรียกคืนไม่ได้ถือว่าทำทานแล้วกันน้อง
คนที่ขอขอขอเพื่อเอาไปทานเขาอยากมีศักดิ์ศรีแค่นั้นก็ปล่อยไป
ถือว่าคนแย่ได้ออกไปจากชีวิตของเราแล้ว
คนบางคนนะคะจริงแล้วนะการเสียเข้าไปถึงน่าดีใจกว่าได้เข้ามา
ฉลองเลยค่ะน้องไม่ต้องส่งเสียชีวิตใครแล้ว
เงินที่ได้มาเอามาดูแลตัวเองเยอะดูแลครอบครัวที่รักเราและเรารัก
ดีกว่าให้ผู้ชายแบบนี้หลอกกินนะคะนะฝากเอาไว้เป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนค่ะ
เข้าใจนะว่าความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีใจให้กับเขา หลายสิ่งที่ควรจะมองเห็น
เราจะทำเป็นมองไม่เห็นไม่ได้เกี่ยวกับว่าความรักทำให้คนตาบอดนะคะ
แต่ความรักทำให้เราเลือกมองแต่สิ่งที่เราอยากมอง
และก็มัวแต่ให้โอกาสเขาจนปิดโอกาสตัวเราที่จะมีความสุข
ถ้าตั้งหน้าตั้งตาหยิบเงินของเราไปใช้นั่นใช้นี่
เอาไปกินไปเที่ยวไปกินเหล้าแต่ใช้เงินเราตลอด
แล้วเขายังดูชิลมากแหมสัญชาติยานของผู้หญิง
ต้องทำให้มันแม่นแล้วล่ะค่ะว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปล่า
ทำไมดูหลอกกินขนาดนี้ทำไมดูเห็นแก่ตัวขนาดนี้
ถ้าน้องเอ๊ะไวกว่านี้น้องจะไม่เจ็บขนาดนี้
และมีเยอะเลยนะคะก็เอ๊ะแหละสงสัยแหละ
แต่คิดว่าไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยการให้ของเรา
จะต้องทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่า การให้เป็นสิ่งที่ดี
แต่บางทีก็ต้องเลือกคนที่เราจะให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

ไม่ว่าจะเจออะไรขอให้สู้ไหวกับทุกเรื่อง
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย
ดูแลสุขภาพทั้งกายใจสวัสดีค่ะ